ส่วนเรื่องนี้ฝากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณผู้ชมนะคะ
เป็นนักดื่มทั้งหลายและขี่รถจักรยานยนต์ไปดื่มบางทีเนี่ย
เรื่องที่เราเป็นห่วงอาจจะไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุแต่เป็นเรื่องของรถจักรยานยนต์หายเพราะว่าเมาหนักนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วกลับถึงบ้านกลับมาแต่ตัวรถจักรยานยนต์ไม่รู้อยู่ไหนค่ะ ครับ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองอ่างทองนะคะเร่งติดตามเบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์
ถือว่าราคาสูงเหมือนกันนะคะ รถจักรยานยนต์ที่หายเป็นของนายฤทธิเกียรติแจ้งจิตอายุ ยี่สิบสี่ ปี
โดยเขาเล่าให้ฟังบอกก่อนเกิดเหตุเดินทางไปร่วมงานบวชจากนั้นก็ดื่มกินกับเพื่อนที่ร้านอาหาร
กระทั่งประมาณตีสองมานั่งคุยโทรศัพท์ที่บริเวณนี้แหละที่สนามเด็กเล่นใกล้ๆกับศาลาจอดรถและเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้ด้วย
ก่อนที่จะเผลอหลับไปเพราะเมาสุราอย่างหนัก ทีนี้ตื่นเช้าขึ้นมาพบว่านอนอยู่ที่บ้านแล้ว
คือไม่ได้อยู่ที่สนามเด็กเล่นแล้วนะมาที่บ้านแล้ว

ซึ่งระยะทางจากสาลามายังที่บ้านพักห่างประมาณห้าร้อยเมตร
ซึ่งตัวเขาเองนึกยังไงก็นึกไม่ออกนะคะว่ากลับมานอนที่บ้านได้อย่างไร

จำไม่ได้จำไม่ได้ว่ากลับไปบ้านยังไงพ่อยังถามเลยรถจักรยานยนต์ไปไหน

เกียรติยังเล่าให้ฟังด้วยหลังจากที่กลับจากแจ้งความ
เขานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อนมา
และทีนี้พอมาผ่านจุดเกิดเหตุตรงสนามเด็กเล่น
เห็นรถจักรยานยนต์ของตัวเองซึ่งได้แจ้งหายเอาไว้
มีคนร้ายรูปร่างผอมสูงใส่เสื้อสีเทาใส่กางเกงยีนสวมหมวกแก๊ป
ขี่รถของตัวเองสวนมาพอดีเขาร้อนใจและตกใจ
ก็เลยกระโดดลงจากรถของเพื่อนนะคะรีบวิ่งไล่ตามคนร้าย
แต่ไม่ทันค่ะเจอแต่หมวกแก๊ปของคนร้ายตกอยู่
ก็เลยเอาหมวกแก๊ปนี่แหละได้หมวกแก๊ปเป็นหลักฐานชิ้นเดียว

เบื้องต้นตำรวจเร่งแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด

จนกระทั่งล่าสุดมีรายงานว่าจับคนร้ายได้แล้วด้วย

นำตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ